คลิปนี้เนี่ยนะคะคุณครูเป็นคนถ่ายเอาไว้
คุณครูท่านนี้เขาเห็นว่าโอ้โหรถคันนี้มาขับอยู่ในสนามฟุตบอลของโรงเรียน
แล้วลักษณะมันอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับเด็กในโรงเรียน
คุณครูก็เลยตะโกนเหมือนกับห้ามให้หยุดนะคะ
แต่กลายเป็นว่าผู้ชายสองคนที่อยู่ในรถคันนี้
ทะเลาะกับคุณครูเขาเฉยเลยนะคะ

แล้วถ้าแล้วถ้าครูไม่ร้องใส่คุณจะหยุดไหมเด็กอยู่ตรงนั้นทั้งสองคนอะ แล้วคุณกำลังหัดขับรถ คุณจะขับรถไม่คล่องด้วยซ้ำคุณจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะเด็กจะรู้ไหม
กี้ก็คนแรกไปลูกหนึ่งแล้ว อันนั้นพี่ผมขับ แต่เนี้ยกูขับ เออ กูเนี่ย คอยอัดคลิปไปเลย เอาโทรศัพท์มา เมื่อกี้นี้ครูพูดครูไม่เคยขึ้นครูมึงกับคุณเลย

เป็นครูชำนาญพิเศษโรงเรียนบ้านท่าด้วงนี่แหละ
แล้วก็ต่อว่าคุณครูตามที่คุณผู้ชมได้ฟังในคลิปเลยนะคะ

ต่อว่าผู้ชายสองคนนี้เยอะมาก

แล้วทำไมคุณต้องไปหัดขับรถในโรงเรียน
ในสนามฟุตบอลในโรงเรียน
เนี่ยที่ครูบอกเหยียบลูกวอเล่แตกไปลูกนึงเนี่ย

คุณไปหัดขับรถในสนามฟุตบอลในโรงเรียนได้อย่างไร

ครูสมหญิงบุญปั่นนะคะคุณครูบอกว่าห้าโมงเย็น
ได้ยินเสียงเสียงรถแบบเหยียบคันเร่งดังมากที่สนามฟุตบอล
ครูก็ออกไปดูเห็นรถคันนี้เหยียบลูกฟุตบอลของโรงเรียน
พอรถหยุดก็เลยให้เด็กผู้ชายสี่คนไปเก็บลูกฟุตบอล
แต่จังหวะนั้นรถคันนี้เหมือนกับตั้งใจเร่งคันเร่ง
แล้วพุ่งตรงไปที่เด็กครูบอกว่าครูตกใจมากนะคะ
เป็นห่วงเด็กกลัวเด็กจะโดนรถชนตะโกนให้รถหยุดค่ะ
แต่นายพิชิตชัยยังเหยียบคันเร่งรถคล้ายกับดริฟท์รถนะคะ
หมุนรถวนรถอย่างนี้ค่ะแล้วเด็กอยู่ตรงนั้น
คุณครูก็เลยต้องตะโกนต่อว่าให้คนที่ขับรถอยู่ให้หยุด
คือเขาพุ่งรถเลยค่ะเหยียบปื๊บแบบสุดคันเร่ง
คิดว่าสุดคันเร่งนะคะเพราะเสียงดังมากเลย
ปื๊ดไปวิ่งตรงไปหาเด็กเลยค่ะ เด็กที่อยู่ทางฝั่งทางด้านนู้นนะคะ
ก็ครูก็ร้องสุดเสียงเลยค่ะร้องตะโกนสุดเสียงแต่ไม่ได้ด่านะคะ
ร้องตะโกนสุดเสียงครูด้วยความตกใจก็คือหยุดรถเลยหยุดเลยหยุดเดี๋ยวนี้
แค่นี้ค่ะสามคำแฟบดิบเลยค่ะ
ดิฟใส่เด็กระหว่างช่องกลางเด็กสองคนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็คงคิดว่าครูด่าเขา
เขาก็เปิดประตูรถลงมาหลังจากนั้นคือในคลิปนะคะ
หลังจากนั้นคือภาพในคลิปเปิดประตูรถลงมาปุ๊บก็
พูดสะบดคำหยาบใส่ครูเลยแล้วก็ด่าครูอีกหลายคำ
ถ้าดูจากในคลิปครูแค่เสียงดังเพราะว่าตกใจโมโหนะคะ
แต่ครูไม่เคยพูดคำหยาบใส่เขาเลยสักคำนะคะ
ที่โมโหก็เพราะว่าเป็นห่วงเด็กใช่ไหมเป็นห่วงเด็กค่ะ
เพราะว่าตั้งใจแบบเหยียบไปตรงเด็กโดยตรงเลยค่ะ
แล้วถ้าคิดคิดว่าถ้าเป็นถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก
คือตอนนั้นใจใจครูนี้เต้นแรงมากคือ
ถ้าพูดถึงเหตุการณ์ตรงนั้นนะคะ ยังแบบจะน้ำตาไหลตลอด
เพราะว่าเป็นห่วงเด็กแล้วหนึ่งในนั้นคือลูกครูด้วย
คุณครูสมหญิงบอกว่ามันอันตรายจริงจริง ใช่ครับ
กลัวเด็กจะได้รับอันตรายก็เลยตะโกนบอกให้รถคันนั้นหยุด
ภายในรถมีอยู่สองคนนะคะเป็นผู้ชายนะคะ
เขาบอกว่าไปหัดขับรถกันนะคะนายวันเฉลิมพัดทองอายุสามสิบปีค่ะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยให้นายพิชิตชัยซึ่งเป็นน้องมาสอนเขาขับรถ
เขาเองเนี่ยรับจ้างเก็บพริกที่บ้านท่าด้วง
พอเสร็จงานก็เลยให้น้องพามาหัดขับรถ
ไม่รู้ว่าโรงเรียนห้ามหัดขับรถในโรงเรียน
เออบอกว่าไม่รู้ว่าโรงเรียนห้ามหัดขับรถในโรงเรียน
ทีแรกเนี่ยเขาเป็นคนขับเข้ามาในโรงเรียนครับ
ต่อมาก็เปลี่ยนให้น้องชายเป็นคนขับแล้วก็มาเกิดเรื่องขึ้น
ทีนี้ค่ะตัวน้องชายนายพิชิตชัยชมเมฆอายุ๒๘
คนนี้คือคนที่ทะเลาะกับครูสมหญิงนะคะที่ไปแบบตะโกนต่อว่าคุณครูอะค่ะ
นายพิชิตชัยบอกว่าตอนที่เขากำลังสอนพี่ชายขับรถเนี่ย
ตอนนั้นเขาเป็นคนขับเองได้ยินเสียงครูตะโกนมาดังมาก
ก็เลยเข้าใจว่าครูด่าเขา ก็เลยโมโหหยุดรถลงไปทะเลาะกับครูเลย

เขาบอกว่าเขาทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายครู
และเขาก็บอกว่าไม่รู้จริงว่าโรงเรียนเนี่ย
ห้ามให้ไปหัดขับรถในโรงเรียน
คุณครูเขากลัวจะชนเด็กอะไรอย่างนี้
แต่คือระยะมันยังไม่ถึงที่ว่าจะชน

แต่ไม่ได้ถึงกับทำร้ายร่างกายอะไรกันแค่มีปากเสียงอะไรกันอย่างนี้
ว่าคุณครูเขามาด่าว่าอะไรอย่างนี้ครับ

คือทำไมไม่คุยกันดีอะไรอย่างนี้

ผมพาพี่มาหัดขับครับแต่ผมไม่ได้ไม่ได้ขับ
ไม่รู้หรอกว่าเขาห้ามอะไร ไม่รู้ครับก็คือผมนึกว่าเข้ามาหัดขับอะไรได้อย่างนี้ เบรกกระทันหันครับเพราะว่าเกียร์มัน พอผมออกตัวจากตรงเสาโกตรงนี้ปุ๊บ
ตัวไปปุ๊บแล้วทีนี้รถมันเกิดการกระตุกนะครับ

ผมไม่เคยขับรถมาก่อนด้วยครับ

ก็รีบเหยียบเบรก
มันก็ปื้อไปอย่างนั้นแต่ไม่ได้ไปหมุนเป็นตัวแอลอะไรอย่างนี้

เคยหัดขับครั้งนึงครับแต่ก็เกือบชนแท้งน้ำครับ
แต่ตอนนั้นมันนานแล้วครับ
แล้วก็ไม่กล้าขี่รถอีกเลย แล้วก็
ไหนแล้วน้องสอนพี่ขับรถหน่อยสิ

นี่รถของน้องครับ ครับ
หลังจากนี้จะไปหัดขับที่ไหนกัน
ไม่ครับไม่เอาละไม่ไม่หัดขับแล้วครับ นี่เห็นไหม

แล้วก็ให้ขอโทษทั้งคุณครูทั้งผู้มนุยการโรงเรียนนะคะ

ไม่ให้สองคนนี้เข้ามาในบริเวณโรงเรียนอีกแล้วนะคะ

แล้วอยู่ดีก็เข้าไปหัดขับรถที่สนามฟุตบอลของโรงเรียนค่ะ
คือขับแถวบ้านตัวเองเนี่ยยังจะชนแท้งน้ำเลย

คุณก็ต้องไปขับไปหัดขับแถวตรงไหนก็ได้ที่
คือต้องไปเรียนโรงเรียนสอนขับรถอะไรพวกนี้ที่มันเป็นที่ที่ปลอดภัยใช่ไหม
โรงเรียนไม่ใช่พื้นที่สาธารณะที่อยู่ดี

หรือไม่คุณก็ไปบอกญาติพี่น้องคุณว่า

มาอยู่กันแถวนี้ดูซิเขาจะอยู่ไหม ทุกผู้ชม